กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์และเป็นคดีที่คนให้ความสนใจกันในขณะนี้นะครับ
เครือญาติที่ถึงขั้นยิงกันจากการเล่นเปตองขวางถนน นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้ทะเลาะดึงเรื่องเก่าเรื่องที่ดินเรื่องต่างออกมาพรั่งพลูออกมา
จนกระทั่งเกิดการยิงกันตายนะครับเราตามกันต่อ
นายธุรการนะฮะที่เป็นคนยิงเขาเนี่ย ล่าสุดคือได้รับการประกันตัวออกมานะฮะ
ด้วยหลักทรัพย์ห้าแสนบาทครับคุณผู้ชมครับ คือเขามาเปิดใจกับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าสาเหตุที่เขาทำเนี่ยเขาบอก มันถูกกดดันจนสติแตกแล้วนะฮะ
คือเขารับไม่ได้กับใครที่ดูคลิปไปแล้วเนี่ยไอ้เด็กวัดที่มีการตะโกนด่า
คนชื่อธุรการเขาเนี่ยนะฮะเขายอมรับว่าเขาชักปืนนะครับ
แล้วก็ไล่ยิงแต่จำไม่ได้หรอกว่าตอนนั้นวิ่งยิงใครบ้าง
ปืนเนี่ยพกมาคือต้องการแค่ป้องกันตัวไม่ได้ตั้งใจจะมายิงใคร
เขารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจอยากจะเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็เชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะนะครับเกิดขึ้นเพราะว่ากรรมเก่านะครับ
ที่เขาเคยทำกันมาเพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะไปไก่เกลี่ย
เขาบอกแบบนั้นนะครับจะไปไก่เกลี่ยเรื่องการฟ้องร้อง
เรื่องที่ดินอีกฝ่ายนึงเนี่ยให้จบซะ เลือกไว้แล้ววันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้า
วันแห่งความรักซะด้วยนะครับแต่เวรกรรมเนี่ยมาทำให้ต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นซะก่อน
นะครับบอกอีกฝ่ายไม่ต้องกลัวจะไปยิงใครซ้ำ
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยต้องเป็นฝ่ายกลัวมากกว่าว่าจะมาแก้แค้นเขาไหม
จะมาเอาคืนเขาหรือเปล่าครับ
คือเรามองว่ามันเป็นเวรกรรมกรรมเก่าที่เราเคยทำกันไว้เหรอ ผมเชื่อเช่นนั้น
แล้วผมก็เลยจะใช้วันที่สิบสี่กุมภาที่บอกเนี่ยจะจูนกับเขา
แล้วทำไมมันถึงไปไม่ถึงอะคะพี่ ก็มันมันเป็นกรรม
ผมเชื่อในความเป็นกรรมของผมที่ระเบิดแล้วก็เป็นกรรมของเขา
ที่เขาไม่มีสิทธิ์ไปถึงจุดระเบิดคืนนั้นคือคำคำหนึ่ง
ไอ้เด็กวัด ไอ้เด็กวัด คือมันดูถูกเราไง
เรื่องที่มรดกที่แม่เขาได้มามาก แล้วหาว่า เมียผมโกง
เข้าโทรศัพท์ สมมุติคุณเป็นเมียผมแล้วโทรศัพท์คุยกับผมเนี่ย
มาว่า ลุงออดของคุณ ว่าโกงโกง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
แต่รู้อย่างเดียวว่าเราสติแตกอะไอ้คำว่าเด็กวัด ไอ้เด็กวัด
ไอ้เด็กวัดเนี่ยไม่มี ผมจำได้ผมไม่มีผมเรียกไอ้ดำ
ไม่ไม่หมาดำ เรายืนยันว่าเราไม่ได้แบบไปด่าเขาว่าไอ้หมาดำไอ้ ไม่ไม่ไป
ไปฟังคลิปผมว่าผมไม่ได้ด่า คือคำที่เขาติดใจจริงเขาพูดมาตั้งแต่วันก่อนแล้วแหละ
จากที่เขาถูกจับว่าไปว่าเขาว่าเป็นไอ้หมาวัด
คือเขาเนี่ยเคยอยู่วัดมาก่อนเขาบอกคำนี้มันจี้ใจดำเขามาก

เหตุการณ์ครั้งเนี้ยเป็นผู้ชายสองศพครับทีนี้เขาบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ยคืออาจจะฟังไม่ค่อย
การดูดเสียงด้วยเพราะว่าทางนายธุรการเนี่ยพอโดนด่าว่าเป็นหมาวัดปุ๊บเนี่ยนะคะนี่เขาก็ด่ากลับมาสวนกลับมา
เหมือนกันใช้คำหยาบเราก็เลยต้องดูดเสียงไปนะคะ
ซึ่งคนที่ถูกด่าก็คือเรือตรีธรรมนุคนตายนั่นแหละค่ะ
จริงเรือตรีธรรมนุเนี่ยมีศักดิ์เป็นญาติผู้พี่ของภรรยานายธุรการนะคะ
คนนี้คือคนแรกเลยที่ถูกยิงเข้าศีรษะ
แล้วก็ล้มลงเสียชีวิตที่หน้าบ้าน ครับ
ถ้าดูจากในคลิปทั้งหมดแล้วจริงเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นมาหลายครั้งแล้วนะคะ
จะได้ยินเสียงเรือตรีธรรมนุเป็นเสียงผู้ชายที่บอกว่า
เออเออพอแล้วไม่มีใครว่าหรอกเออไปสักทีเถอะกลับไปเถอะ
เป็นคนห้ามเป็นคนปรณีประนอมพยายาม
จะแยก ใช่ค่ะเขาบอกว่านายธุรการที่ด่าสวนกลับมา
เขาก็ไม่โต้ตอบนะเออด่าไปเถอะเออไปเถอะเลิกแล้วต่อกันเถอะ
แต่สุดท้ายแล้ว มันกลายเป็นว่าเขาถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
หมดละ อ้าวกล่าวให้ไง มึงไปเถอะไอ้ไอ้ดำไอ้ไอ้ไอ้ไอ้หมาขี้เรื้อนมึง เออ ไม่ด่าเหรอเอาเรื่องตามสบายเลย เออด่าเขาก็ด่าเขาเองยกให้หมดละ ไม่เอาแล้วยกให้หมด มีอะไรไหมเนี่ยมีอะไรกูยิงตั้งนานแล้วมีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีไม่มี
เนี่ยค่ะคือเสียงที่เป็นตัวอักษรสีขาวที่บอกว่าเออ
เรื่องนี้ไม่เอาอย่าไปพูดเออด่าอะไรปล่อยเขาด่าไป
นี่คือเสียงเรือตรีธรรมนุคนตายนะคะ
ท่านโดนยิงและเสียชีวิตคนแรกที่หน้าบ้านเลยนะ

ลูกกระสุนมันเข้าศีรษะเลย

คุณพกปืนมาทำไมก่อน คุณขึ้นนกแล้วคุณลั่นไกลทำไม
มันเนี่ยค่ะจังหวะนี้เนี่ยแหละนะคะ

พอยิงคนแรกเสร็จปุ๊บวิ่งตามเข้าไปในบ้านแล้วไล่ยิงไปอีก
ตายไปอีกหนึ่งคนรวมเป็นสอง
แล้วก็เจ็บสาหัสไปอีกหนึ่งนะคะ

ก็คือเป็นบาสนั่นคืออีกคนนึงที่เสียชีวิตนะคะ

ก็คือคลิปของนายปองภูมิลูกชาย

เป็นคนแรกเริ่มที่เป็นคนเปิดเกม

แล้วก็พ่อได้ยินพ่อออกมาสุดท้าย

คลิปนั้นเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะคะว่า
เขาก็ตะโกนบอกพ่อกลับมาคุณพ่อกลับมา

เรื่องนี้ตำรวจรวบรวมสำนวนรวบรวมหลักฐานอยู่นะคะว่า

ว่าปองภูมิอาจจะโดนแจ้งความด้วยไหม
จากการที่ว่าอยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์
คุณถ่ายคลิปด้วยแต่คุณไม่ได้ห้าม

มันมีมาตราหนึ่งบอกสนับสนุนการฆ่า
แล้วพี่อยู่กับมิ้นแล้วพี่บอกว่ามิ้นยิงเลย

เพราะว่าปองภูมิไม่ได้เชียร์แต่ไม่ได้ห้าม
ลองดูคลิปนี้อีกสักทีนึงแล้วกันนะคะของปองภูมิค่ะ
ขอโทษจะไปแจ้งความ หมายความว่ายังไงวะ มึงยิงปืนขู่เขามึงขู่จะฆ่าเขา โถ่ไอ้บ้าไป เฮ้ยไปคุยเขาทำ
ไมเออปล่อย
หลักฐานมีหมดแหละ ไปไปไป ไอ้ภูมิอะแย่งขึ้นศาลรักษาภาพ โอ๊ย ไอหมาวัด

แล้ว พอแล้ว กูก็ของขึ้น เราหรอกมีใครก็กล้าว่าเราหรอก

พูดถึงนายปองภูมินะครับคุณผู้ชมครับปองภูมิยังบรรเทา
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นลูกของนายธุรการที่เป็นผู้ต้องหา
ผ่านทางโทรศัพท์บอกว่าตอนนี้ยังไม่กล้าเข้าบ้าน

ส่วนพ่อกับแม่อยู่ระหว่างพักผ่อน
แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องคดีปรึกษาเรื่องคดีกับทนายความ
เบื้องต้นก็ประสานตำรวจนะฮะ
จะเอาเงินไปช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต

แล้วจะส่งพวงหลีดไปด้วยนะครับ
โดยจะเขียนบอกว่าด้วยความอาลัยจากใหญ่และครอบครัว

และอยากให้อีกฝ่ายรับเอาไว้ด้วย นะครับ

เขาปฏิเสธแทนแม่บอกแม่ผมไม่เคยพูดนะ

ซึ่งอาจจะหมายความไปหมายถึงว่า

เพราะขณะเกิดเหตุแม่ไม่ได้อยู่ด้วย
แล้วก็ไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยครับ

อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นไม่ใช่เลยอันนี้ไม่ควรเอามาเป็น

ผมอยากทราบด้วยว่าใครเป็นคนพูดให้ที่นักข่าวข่าวฟัง
เท่าที่นักข่าวได้มานี่คือแบบโอ้โหอันนี้คือให้ร้ายกันมาก

เพราะว่าตอนที่อยู่ในเหตุการณ์คุณแม่ไม่อยู่ไม่ได้มาอยู่กับเกี่ยวข้องได้เลย

แล้วหลังเกิดเหตุเองตัวเราเองกับพ่อเอง
ได้คุยกับทางผู้เสียหายบ้างไหม
ไม่ไม่เราไม่ไม่ได้ติดต่อไม่ไม่ไม่ได้ติดต่อกันครับ
ส่วนอีกคนนึงที่เราได้คุยก็คือนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะคะ
ทนายความของนายธุรการถ้าจำได้จังหวะตอนที่โดนจับเนี่ย
เขาบอกลูกชายคือปองภูมิบอกให้โทรหาทนายกฤษณะ
โทรหาลุงกฤษณะเนี่ยแล้วปองภูมิก็โทรไปคือคนนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่านายธุรการก่อเหตุเพราะบันดาลโทษะ

เพราะว่าตอนนี้นายธุรการบอกขอพักผ่อนก่อนสักประมาณหนึ่งถึงสองวัน
ส่วนประเด็นเรื่องของการที่นายปองภูมิโทรหานายธุรการนี่
จังหวะนี้จังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้ที่เราขึ้นทรัพย์ให้นี่คือตอนที่ที่เรียกคุณลุงเนี่ย
คือปองภูมิโทรคุยกับคุณกฤษณะอยู่นะครับ
คุณกฤษณะก็บอกว่าประเด็นที่ลูกชายในธุรการโทรศัพท์หา
หลังก่อเหตุเข้าข่ายลักษณะเตรียมการเนี่ยเขาบอกไม่จริงไม่เป็นความจริง
ปกติแล้วเนี่ยนายธุรการเวลาโทรมาปรึกษากับเขาก็คือปรึกษาเรื่องคดีที่ดิน
มาปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายไม่เคยมาปรึกษาเรื่องว่าจะไปยิงใครที่ไหนเลย
หลายคนข้องใจประเด็นนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วถามกันเข้ามาเยอะมากว่า
โอ้โห ฆ่าคนอุกอาจขนาดนี้สองศพเจ็บอีกหนึ่งทำไมได้ประกันตัว
เพราะว่านายธุรการได้ประกันตัวออกมาเรื่องนี้นายกิจสนะตอบให้นะคะ
เขาบอกว่า กรณีที่สารให้ประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ผมไม่ขอก้าวล่วงคำสั่งสารเอาเป็นว่าสารอนุญาต
แต่ผมเองก็ได้ใช้หลักทรัพย์เป็นหลักประกันเช่าทรัพย์ห้าแสนบาทยื่นขอประกันตัว
แล้วก็เขียนคำร้องขอความเมตตาต่อสารในเรื่องการศึกษาอายุโรคภัยไข้เจ็บ
ความเป็นอยู่ของครอบครัวคุณงามความดีและข้อเท็จจริง
ที่หลังเกิดเหตุนายธุรการเนี่ยไม่ได้หลบหนีไปไหน
แต่เดินตรงเข้าไปหาตำรวจเพื่อขอมอบตัว
แล้วก็สำนึกผิดแล้วแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหลังจากนี้

ทางคุณธุรการก็รู้สึกผิดนะครับแล้วก็สำนึกในการกระทำ
ที่น้องภูมิคุยกับผมเขาบอกว่าเขาไม่กล้าเข้าไปแย่งปืนพ่อ
เพราะเขากลัวว่าพ่อจะเหมือนกับยังคั่งอยู่ตอนนั้น
เรื่องการยิงคุณธุรการไม่เคยคุยกับผมเรื่องนี้เลย
แต่ไม่เคยมีเรื่องที่จะมาบอกว่าจะไปทำร้ายใครจะไปยิงใคร
นี่แหละครับแล้วหลังจากที่ศาลท่านอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายธุรการเนี่ยนะครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บ คือทางฝั่งนั้นเขากลัว เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย
แล้วก็มีการตั้งทนายมาสู้คดีด้วยเขามองว่าโอ้โห ไม่ได้รับความเป็นธรรม ค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงนะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเจอกับญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนยังเสียใจนะครับแล้วก็ไม่สบายใจ
เมื่อทราบข่าวว่านายธุรการเนี่ยนะฮะ ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงเรือตรีธรรมนุแจ้งจิตนะครับ
นายสมัติประชุมพันธ์เสียชีวิตสองศพนะฮะ แล้วก็ยิงนาวาเอกสัญชัยประชุมพันธ์เนี่ย
บาดเจ็บสาหัสอีกคนนึงนะครับได้ประกันตัวออกมาครอบครัวฝั่งตรงข้ามไม่สบายใจเลย
ภรรยาของนาวาเอกสัญชัยผู้บาดเจ็บเนี่ยและเป็นแม่ของนายสมัติผู้เสียชีวิตเนี่ย
บอกกับทีมข่าวบอกว่าโอ้โหเสียใจมากศพลูกชายยังไม่ทันเผาเลย
อาการของสามีก็ยังไม่ดีขึ้นแต่ผู้ต้องหาได้ประกันตัวออกมาแล้ว
นี่เธอบอกแบบนี้นะครับเธอมองว่าครอบครัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
และตอนนี้อยู่อย่างหวาดระแวงนะกลัวว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะกลับมาทำร้ายอีกหรือเปล่า
ตอนนี้ที่บ้านมีแทบผู้หญิงแล้วหากเกิดเหตุอะไรสู้ไม่ได้หรอกนะครับ
ญาติผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บตั้งทีมทนายขึ้นมาสู้คดีบ้าง
จะเอาผิดกับนายธุรการให้ถึงที่สุดนะครับแต่ญาติเนี่ยขอสงวนเรื่องราวแนวทางเอาไว้ก่อน
กลัวจะเสียรูปคดี ทีมข่าวสำรวจรอบรอบบ้านของนายธุรการนะครับ
ก็ทราบว่าตั้งแต่เกิดเหตุลูกชายภรรยาก็ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้ว
แล้วไม่ได้กลับเข้ามาที่บ้านนี้อีกเลยแต่ยังมีนะฮะสัตว์เลี้ยงมีไก่มีสุนัขที่นายธุรการเลี้ยงไว้เนี่ย
แล้วเคยบอกนักข่าวว่าเป็นห่วงนะฮะที่ต้องทิ้งไปเนี่ยไม่มีใครไปให้อาหารมันนะครับ
นางอุบลคำจูมจังอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นญาติของผู้เสียชีวิต
บอกกับนักข่าวคุณสุชาดาบอกว่า เธอเนี่ยได้พูดคุยกับนายสมัติหรือนายบาสเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเมื่อสามสัปดาห์ก่อนก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรนะ
กระทั่งถูกญาติกันเองเนี่ยมายิงเสียชีวิตซะ นะฮะ
หลังจากในหมูหรือว่าธุรการเนี่ยได้รับการประกันตัวยอมรับว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัว
แล้วกลัวเหลือเกินว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะแม้ว่าจะมีคลิปหลักฐาน
แต่แต่ผู้ต้องหาประกันตัวออกมาแล้วล่ะ
ห่วงความปลอดภัย เป็นห่วงว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรม

มันทำลายชีวิตเขาเลยฆ่าคนตั้งสองศพ
อีกลุงอีกคนก็ยังอยู่
คุณพ่อค่ะคุณพ่อยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ในขณะที่อีกคนนึงยังรักษาตัวแต่ ออกมาแล้ว ใช่ ใช่ใช่ค่ะ

เอาเสื้อผ้าของใช้ของสามีมากอดมาหอมด้วยความคิดถึงนะครับ
แล้วก็ต้องกลับมาช้ำใจอีกที่ได้รู้ว่าผู้ต้องหาถูกปล่อยตัวออกมานะครับ
ก็อยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยครับ
เสื้อผ้ามาหยิบผ้าเช็ดตัวมา เขาจะหยิบผ้าของ ของแฟนมาเนอะของสามีมา แล้วเขาก็จะเรียกเอาผ้ามาหอมเอาผ้ามากอด
อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ยโบอยู่นี่อ้วนเอ้ยทำไมรีบไปอ้วนเอ้ย
มันสะเทือนใจมากเศร้าใจมากทุกข์ใจมาก